นี่ดิวไผ่สรุปแล้วคือยังไง

ลายปลอมคุณหนุ่มเสนอไปเมื่อวานนะฮะ
น้องดิวก็ออกมาแล้วนะคะ

ฝ่ายชายออกมาชี้แจงว่าลายดังกล่าไม่ใช่ของจริง
แต่ก็พูดไม่ได้ว่าไม่มีส่วนร่วมกับเรื่องนี้

ดิวออกมาเผยแล้วว่าดิวรู้เรื่องนี้ก่อนที่ข่าวจะออก

นี้หน่อยแต่มันผ่านมาแล้ว
เขาถามว่าแล้วความสัมพันธ์ตอนนี้เป็นยังไง
ต้องบอกก่อนนะคะว่าต่อให้ไม่มีเรื่องนี้เกิดขึ้น

มันเป็นไอ้ชมพูชมพู เมื่อวันที่สิบสาม เมื่อวานเหรอ เออนี่ไงพาไปชาแนลโอ้ยมีคุก เข่าสอยกระโปรงอะ เออ เออ ไปชาแน ลนี่เลยได้ ได้ไอ้ข้าง ล่าง ล่างที่ขีดเส้นใต้ไป ก็ ลงเลย ลงเลยนี่มีคุกเข่า สอยกระโปรงด้วยอืม โ ถดูสิ ใคร จริงอะ พาไป ชาแนล ไปชาแนลเสร็จปุ๊บ นะฮะ คุณ ไผ่ เนี่ย นะฮะคุณไผ่เนี่ยนะครับก็ ลงไอจี เลยนะครับบอกว่า เห็น รอยยิ้ม
หวานแบบนี้ กี่ทีก็ชื่นก็ชื่นใจ
เนอะขอบคุณที่เข้าใจอย่าไปฟังเสียงนกเสียงกา
เห็นว่าใครนะว่าดิวก็รู้สึกไม่ดีเลย โอกาสคนเราเนี่ยคงมีไม่บ่อยจะรักษาไว้ให้ดีนะคะ ต้องได้ต้องได้รับโอกาสนะ แล้วก็บอกว่ายังไม่จบนะ ตาอีไผ่แอบ soft เนาะ ปกติเขาไม่ใช่คน soft ๆนี้ หวานมาก
มีอีกนะดิวแล้วก็มีแบบ
เป็นเป็นเป็นแอดถึงถึงดิวนะฮะบอกว่าสัญญานะ ที่

นี้ตลอดไป ขอบคุณทุกคนที่กำลังใจคู่เรานะ
นะครับและใครที่ไม่โอเคกับคู่เราผมจะได้ทำให้เชื่อให้ได้ว่านี่คือความรัก นี่ไงอยากให้ม้าอ่านนะม้าไม่กล้าอ่านนะแต่ม้าบอกเขาเอาจริงกูไม่อ่านอีโม เมื่อวานก็เจอกัน หนูก็เดินตรงเข้าไปถามเลยค่ะว่าตกลงเรื่องนี้เป็นยังไงคะ ก็คุณแม่คุณแม่ของเขาคุณแม่คุณแม่ ม้าบอกไม่เอา ถามดิวอะ
แม่ดิวเอาเอาหวานเจี๊ยบมาด้วย ว่าไง เออไม่พูด อ๋อเหรอ แล้วบอกว่า ก็ไม่พูดอะไรแล้ว ทำไมไม่พูดนะคะเรื่องนี้ไม่ต้องพูดนะคะ ผู้ชายเขาลงไอจี
แบบนั้นก็ไม่พูดอะไร น้องไม่พูดอะไรแล้ว หนูก็ค่ะ แหมเธอเขาซื้อแค่นั้นรถรถเขาก็ซื้อให้
ไม่ใช่เหรอพี่หนุ่ม เอากัญชัยพูดกัญชัยพูดเขาซื้อรถคันละ ซื้อรถคันละสิบหกล้านให้ใช้ เนี่ยเวลาเราถามอะไรแอนจี้เขาว่าน่าจะ สิบหกโอ้โห จบไหม
เขาเคยมีข่าวออกมา แต่ดิวเขาออกมาว่าเขาซื้อเองเป็นเงินของดิวเอง แต่ดิวเขาออกมาพูดแล้วว่าเป็นเงินของ เอาตังค์ทอนมาซื้อกระบะให้ฉัน สิบหกล้านอะ